คุณรู้จักพวงหลีดใช่ไหมคะ

พวงหลีดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นดอกไม้สดบ้างใบไม้บ้าง

ผมชอบแบบว่าเป็นแบบว่าวงกลมวงกลมหน่อยนะ
น้องใบตองยังไงช่วยสั่งไหมผมไว้
ดิฉันถามเฉยว่าคุณเลือกหรือยังว่าคุณชอบแบบไหน
เวลาคุณจะสั่งไปแบบว่าไว้อะไรใครอะไรต่างแบบนี้
แต่คุณรู้ไหมว่าพวงหลีดในยุคนี้มันมีอะไรแตกต่างมากมาย
แล้วมันสามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้
ส่วนจะเป็นพวงหลีดในรูปแบบไหนติดตามกันเลย
ตลอดข่าววันนี้ขอพาคุณผู้ชมไปดูไอเดียสุดสร้างสรรค์
ในวันที่สุดแสนเศร้าใจอย่างงานศพ
เพราะท่ามกลางการสูญเสียก็มีเรื่องราวดีอย่างการแบ่งปันเกิดขึ้น
วันนี้เรามีไอเดียดีเกี่ยวกับการส่งพวงหลีดมาฝาก
ไอเดียที่ว่านั้นมีอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ
ไอเดียแรกคือพวงหลีดชุดนักเรียน
ไอเดียนี้เป็นแนวความคิดของพระครูสุนทรกิจกานุโย
เจ้าคณะอำเภอเจ้าอาวาสวัดตะโหมดจังหวัดพัทธลุงนั่นเองล่ะครับ
โดยท่านพระครูกล่าวว่าในงานศพปกติเจ้าภาพ
จะนิยมใช้ดอกไม้ทั้งดอกไม้แห้งและดอกไม้สดเป็นพวงหลีด
ซึ่งสิ่งของเหล่านี้เมื่องานศพสิ้นสุดลง
ก็จะกลายเป็นขยะที่ไร้คุณค่าเสียเวลาในการกำจัด
ท่านจึงมีแนวคิดที่จะทำอย่างไรให้พวงหลีดที่ใช้ในงานศพ
เป็นการส่งต่อบุญไม่ใช่แค่ประดับประดาเพื่อความสวยงาม
หน้าหีบศพเพียงอย่างเดียวบวกกับที่วัดมีเหล่าเด็กนักเรียน
ของโรงเรียนต่างมาทำกิจกรรมอยู่อย่างต่อเนื่อง
จึงคิดเชิญชวนประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณรอบวัดให้หันมาใช้พวงหลีดชุดนักเรียนเมื่อมีงานศพแทน
โดยพวงหลีดชุดนักเรียนนี้เจ้าภาพก็สามารถนำไปบริจาคให้กับทางโรงเรียน
เพื่อมอบให้กับเด็กนักเรียนที่ขาดแคนได้ถือเป็นการส่งต่อบุญ
นอกเหนือจากการอุทิศให้กับพ่อแม่พี่น้องญาติที่เสียชีวิตแล้วยังเป็นการช่วยให้เหล่าเด็กที่ขาดแคลนได้นำไปใช้ประโยชน์กันอีกด้วย
ไอเดียต่อมาคือพวงหลีดเครื่องครัว
ไอเดียนี้เป็นของคุณจัญญาปัญญาภัยศาลกิจหรือคุณหยกเจ้าของร้านไทยกันเองหีบศพ
ตั้งอยู่ในตลาดอมรมาร์เก็ตตำบลโพนางดำออกอำเภอสัพยาจังหวัดชายนาฏ
คุณหยกเนี่ยครับได้ผุดไอเดียนำของเครื่องใช้ในครัวมาประดิษฐ์เป็นพวงหลีดสวยงาม
จำหน่ายให้กับลูกค้าเพื่อเป็นอีกทางเลือกหนึ่งและเน้นประโยชน์ด้านการใช้สอย
แถมยังช่วยลดปริมาณขยะจากดอกไม้อีกด้วยล่ะครับโดยพวงหลีดเครื่องครัวของที่ร้าน
ก็จะมีทั้งช้อนปิ่นโตกระมังกาต้มน้ำร้อนถาดหม้อกระทะเป็นต้น
ซึ่งของเหล่านี้เนี่ยครับสามารถนำไปถวายวัดบริจาคโรงเรียน
หรือบริจาคให้กับผู้ยากรายได้
เรียกได้ว่าเป็นพวงหลีดที่เน้นใช้งานจริงครับ
และไอเดียสุดสร้างสรรค์สุดท้ายก็คือ
พวงหลีดหน้ากากอนามัยและบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ทันยุคทันสมัยจริงเชียว
ไอเดียนี้เนี่ยครับเป็นของคุณชวีพรมทา
เจ้าของร้านดอกไม้ช่อพกา
ตั้งอยู่ที่แยกสรรป่าคอยตำบลวัดเกรดอำเภอเมืองเชียงใหม่

โดยนำหน้ากากอนามัยแยกชิ้นจำนวนห้าสิบชิ้น
มาบรรจุซองพลาสติกและติดไม้เสียบลงไปบนแผ่นโฟม
ก่อนจะใช้ดอกไม้กระดาษหลากสีสันตกแต่งเพิ่มเติม
จนกลายเป็นพวงหลีดหน้ากากอนามัยที่มีความสวยงามอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ขอย้ำนะว่าหน้ากากอนามัยนี้เนี่ยเป็นของใหม่นะจ๊ะ
ปลอดภัยไร้กังวลแน่นอนครับ
คุณทวีบอกว่าในยุคโควิดสิบเก้าแบบนี้เนี่ยครับ
หน้ากากอนามัยเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องใช้ในชีวิตประจำวัน
จึงเกิดปิ๊งไอเดียทำพวงหลีดหน้ากากอนามัยขึ้นมา
เมื่อจบงานเนี่ยครับเจ้าภาพก็สามารถนำไปถวายพระเนร
หรือนำไปบริจาคต่อได้
นอกจากนี้เนี่ยครับทางร้านยังมีพวงหลีดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอีกด้วยนะ
โดยนำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจำนวนห้าสิบซองมาติดเรียงกันบนพวงหลีด
จนกลายเป็นพวงหลีดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ชวนหิวสุดแบบนี้นี่แหละครับ